วันนี้เป็นวันที่หลายคนจับตามองเหมือนกัน

เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานเรามีการไล่เลี่ยงกันไป
เพราะว่าโอมิครอนจำนวนผู้ติดเชื้อที่เป็นโอมิครอน
ในประเทศไทยมีค่อนข้างเยอะขึ้น

เขาจะมีการสรุปมาตรการต่างออกมาว่าอะไรนะคะ
ตอนนี้สรุปออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือ
มีมติให้ระงับมาตรการเข้าประเทศ
โดยจะปิดรับการลงทะเบียนใครที่ลงทะเบียนหลังจากนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ

ที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณสองแสนคน
ซึ่งมีการอนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราย
ทีนี้เนี่ยมีการรออนุมัติอีกอยู่เก้าหมื่น
ใน เก้าหมื่น คนนี้ค่ะสรุปแล้วคือถ้าเกิดคุณลงทะเบียนมาแล้ว

พอเขาลงทะเบียนมาเนี่ยเขาจะต้องมีการจองโรงแรม
มีเรื่องของการแบบติดต่อประสานงานต่างมาทั้งหมดแล้ว
ก็เลยบอกว่าในกรณีนี้เป็นกรณีที่อนุญาตให้เข้า
แต่ไม่มีการรับลงทะเบียนอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้แล้ว
ก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านไปแล้วคือเข้ามาได้
ใช่เพราะว่าจริงอย่างบางคนเนี่ยเขาแพลนเอาไว้แล้วว่า
ช่วงปีใหม่จะมีการกลับประเทศมามีการลงทะเบียนกันมาแล้วอย่างนี้ค่ะ
บุคคลเหล่านั้นอีก เก้าหมื่น คนที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยเข้ามาได้
ส่วนคนอื่นนักท่องเที่ยวต่างตอนนี้ไม่มี

ต้องไปดูอีกทีนึงก็คือหลังจากวันที่สี่มกราคมเป็นต้นไป

แต่หนึ่งในมาตรการที่ไม่ปรับแน่นอนคือปีใหม่ตอนนี้

ยังไม่งดจัดงานซึ่งต้องบอกจริงว่าทางททเองอะค่ะ
ก็จะมีทางภูเก็ตเนอะอันนี้เรียกว่าเต็มรูปแบบเลย
ก็คือมีการเอานักโอเปร่าระดับโลกอันเดอาโบเชลลี่มา
แล้วก็มีศิลปินต่างมากมายมีน้องแก้ม

ไปด้วยมีหลายคนมากที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็มีการจุดพลุในห้าจังหวัดนี้จุดพลุเลย
แต่ละจังหวัดก็จะมีแบบว่ารูปแบบต่างที่แบบว่าแตกต่างกันไป
แล้วก็จะมีพระนครศรีอยุธยานะนครราชศรีมาอย่างนี้ระยองอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งแต่ละจังหวัดโหเชียงใหม่อีกอันหนึ่งอ่าฮะ
นักดนตรีนักร้องคือแบบว่าระดับแบบตัวท็อปในเมืองไทย

มีคุณปามี่คุณสแตมแว่นใหญ่

จัดกันหมดเลยแล้วก็มีการแสดงพลุ
แต่ถ้าคนที่จะเข้าไปคุณต้องลงทะเบียนนะคะ

แล้วก็มีการฉีดวัคซีนแล้วตามเกณฑ์
ก่อนเข้างาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วย

ก็ต้องแพลนการเดินทางไปด้วย
ครอบจักรวาล ต้องทำเต็มที่เต็มระบบเต็มระบบ

หลังวันที่สี่ก็จะสรุปมาตรการต่างอีกที
แต่ตอนนี้คืองดรับชั่วคราวไปก่อนแล้ว

จะจัดคริสต์มาส แต่ก็มันเอาจริงนะวันนี้มันไม่ได้ระบาดภายในยังไม่ระ เหมือนเขาเตือนมา
ยังไม่ระบาดภายในหรือเรายังไม่รู้ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะพี่เพราะจริงถามว่ามีคนติดภายในประเทศเรียกว่ามีหรือยัง

เมื่อวานที่เรามีการพูดไปที่เป็นภรรยาของนักบิน

แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงแล้วมันมีมากกว่านั้นไหม
เพราะขณะที่นักแสวงบุญที่ไปแสวงบุญมาจากสามสิบเอ็ดรายที่ถามว่าเอา
ก็คือติดเพิ่มมากขึ้นจากวันนั้นที่บอกกัน
ติดยี่สิบห้า ใช่เป็นยี่สิบห้าคนอย่างเงี้ยแล้วก็กระจายไปอยู่ในพื้นที่นนทบุรีเอ่ยอะไรเอ่ย
คนไปรอฉีดบูสเตอร์เข็มสามเยอะมาก
ไม่มันจำเป็นไงเพราะว่าคุณอนุทินเขาก็พูดเมื่อวานนี้
ท่านที่ฉีดซิโนแวคซิโนแวคคือซิโนแวคสองเข็มกรุณาไป boost เข็มสามด่วน เอ้า อ่าฮะ อืม
เมื่อรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเจ้าบ้านพูดอย่างเงี้ยใครจะไม่ไปอะ
แต่จริงคือต้องบอกว่านอกจากซิโนแวคแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากเข็มที่สอง สามถึงหก เดือนคุณก็สามารถไปฉีดบูสเตอร์ได้แล้ว
อย่างของนนทบุรีเองเนี่ยค่ะเขาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนนพร้อม
ทีนี้คนที่ไปเขามีการลงทะเบียนกันไป
แต่คือแบบคนเยอะมากในขณะที่จุดรับบัตรคิวอะค่ะ
จนถึงเรื่องของการฉีดไม่ได้ถูกวางไว้อย่างชัดเจน
ทีนี้ประชาชนที่ไปรับคิวเขาก็สับสนนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าคนเยอะเพราะว่าเข็มสามที่จะฉีดให้ประชาชนเนี่ย
มีมากกว่าหนึ่งหมื่นนะคะ โอ้โห

ก็ใช่ก็ถูกก็ถูก
แต่อันนี้คือหมายถึงว่าเวลาคนไปมันก็ต้องมีการจัดระบบจัดคิว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าบูสเตอร์เข็มสามหลายคนกังวลไหม
กังวล คนก็กังวลแหละเขาถึงแบบอะ อ่าฮะ
มีการรณรงค์เรื่องของการไปฉีดบูสเตอร์ก็ไป
แต่ทีนี้เวลาไปถึงแล้วระบบต่างก็อาจจะต้องพร้อม

ถึงบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่คนพร้อมจะฉีดวัคซีน

ว่าโอเคล่ะโควิดปีหน้าอย่าพูดถึงเข็มสามเลย

แต่ก็เอาจริงวันนี้ไฟเซอร์เขาประกาศมาแล้วว่า
ทุกอย่าง วันนี้ยาที่แบบทั่วโลกนวัต ก่อนหน้านี้ก็

วัตกรรมที่บริษัทยาแต่ละบริษัทเนี่ยระดับโลก

แต่จริงถ้าอย่างแพ็คโลวิทเองมีออกมาสักพักนึงแล้วนะคะ

แต่ในขณะที่ประเทศอื่นอย่างอังกฤษเอยสหรัฐอเมริกาเอยพวกนี้เขาจองเอาไว้หมดละ

ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าในอังกฤษค่อนข้างแบบหนักหน่วงมากหนักหน่วงมาก
ถ้าเป็นผู้ติดเชื้อที่เป็นแบบโควิดเลยไม่ได้นับเฉพาะโอมิครอนนะคะ
บางวันเนี่ยแปดหมื่นบางวันเนี่ยเก้าหมื่น
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้บางวันเป็นร้อย
แต่ช่วงนี้ตกลงมาอยู่ที่ประมาณหลักสิบ
ไม่ซึ่งเขาบอกว่าโอเคละเราอาจจะโล่งใจได้เราไม่ต้องแบบดู
เพราะประเทศไทยเรายังไม่มีใครตายเพราะโอมิคอนถูกต้องไหมฮะ
อันนี้สบายใจอย่างนะสบายใจคือยังน้อย
เราคิดถึงตอนแรกๆสิดูยอดคนตายแรกๆก็อาจจะเป็นไปได้ไหมที่ทั่วโลกเขาบอกว่าเฮ้ย

ไม่รู้ยังไม่มีใครตอบได้แม้กระทั่งบอกว่าที่อังกฤษอะค่ะมีเสียชีวิตจากการที่เป็นโอมิครอนเนี่ยสิบสองรายนี้เขายังตอบไม่ได้เลยนะคะว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่า เชื้อโอมิครอนจริงๆหรือเปล่า
มีคนฉีดวัคซีนเรียบร้อยหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ในขณะที่ถ้าเทียบกับเมืองไทยจำนวนผู้ติดเชื้อ
คือจำนวนของเราดูผู้ติดเชื้อน้อย
แต่ผู้เสียชีวิตในแต่ละวันที่เราเห็น
จำนวนมันไม่ได้ลงนะมันอยู่ประมาณเท่านี้ตลอด

เธอจะไปถ่ายรูปให้ฉันดูที่หอคอยไง

เดี๋ยวหนูจะลงปีใหม่หอคอยตอนจุดผู้ไหนเธอ

หนูจะไปถ่ายรูปหน้าแฮลอทให้คุณแม่ดูไหนลูก

อันนี้แห่รอดก่อน เขาไม่ให้เข้าคุณแม่

อยู่เมืองไทยดีกว่าไหมตอนนี้อย่างน้อยก็ยังสองสามพันไหม

ช่วงนี้คือด้วยสถานการณ์ต่างบางทีมันไม่แน่นอน
การเดินทางออกนอกประเทศเอ่ยการแบบเดินทางกลับเข้ามา
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดด้วยจริง
อย่างที่บอกในต่างประเทศเองในยุโรปเองเนี่ย
เพราะคุณอาจจะไปเสียใจทีหลังก็ได้
การจัดงานปีใหม่จริงเราอาจจะจัดที่หลังจากนี้ก็ได้
หมายถึงว่าการเฉลิมฉลองต่าง

นายกบอกว่าดูตอนนี้ไปก่อนไหม

คนละครึ่งเฟสสี่ค่ะอย่างที่เราถามกันไปว่า

คนละครึ่งเฟสสี่ปรากฏเคาะแล้วนะคะ
มีนาเมษาหกห้าได้สองเดือน นี่ นะฮะ กระตุ้น เศรษฐกิจช่วงช่วงสงกรานต์เนาะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ครับ
ก็นี่ไงพอจบพอจบเข้าเข้าตุดจีนเนาะ
วันนี้สามสิบก็คือตรุษจีนแล้วอีกแป๊บเดี๋ยวก็เขาสงกรานต์แล้วนะ อ่าฮะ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

พอพออยู่มันไปปุ๊บประมาทแล้ว
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วสองข้อนี้ต้องระมัดระวังให้ดี

เขากล่าวอวยพรในวันเทศกาลปีใหม่

หรือไม่จะเกิดอะไรไม่จะพูดอะไรอีก
เกิดได้ว่าท่านนายก นายกอวยพรบ้านเมืองสงบ

อาทิตย์แรกคือวันเด็กแห่งชาติ คำขวัญวันเด็กคืออะไรปีนี้เอ๊ะ ครับ

พักกันสักครู่ครบทรงชาติเดี๋ยวค่อยกลับมาบอกให้

แม่
ยังไงแม่ไม่จะเอาคำขวัญก่อนหรือว่า คำอวยพรปีใหม่ ฉัน ทาสีพึ่งอยู่ นี่

ไม่ไหวขายของที่ลึกไม่ไหวแล้วค่ะ

อยู่วงการมันไม่เคยเสียน้ำตาเลยโดนด่า
โอ้โหตัวแบบ จริงใช่ไง
เขาบอกขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีความสุข

จากนั้นนายกเข้าร่วมประชาสัมพันธ์กิจกรรมของขวัญปีใหม่
ที่กระทรวงวัฒนธรรมมอบให้แก่ประชาชน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนำคณะเด็กเยาวชน
นักแสดงศิลปะวัฒนธรรมเด็กเยาวชนเนี่ยนะฮะ

พร้อมประชาสัมพันธ์กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ทั้งในแล้วก็โอเคละสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ

นายกชื่นชมเด็กและเยาวชนที่มีความสามารถขอให้ร่วมกันรักษาวัฒนธรรม

พร้อมยังเชิญชวนประชาชนมาเอาละปีใหม่กันแล้ว
เรามาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอีกด้วย
วันนี้นายกดีนะฮะยอมสัมภาษณ์
เขางอนมาหลายวันเหมือนกันเนาะ งอนหลายวัน

ในช่องทางทั้งแซนด์บ็อกซ์วันเนี้ยตั้งแต่วันเนี้ยไม่รับแล้ว ไม่รับคนใหม่นะ นอกจากไอ้สอง
คนที่ที่ขึ้นทะเบียนไปแล้ว แต่เราจะมีการ อนุมัติอนุมัติอนุญาตอีกนะ สำหรับคนไทยที่
จะมาตอนนี้ไงเราใช่ไหมเล่าเพราะฉะนั้น

เดิมเนี่ยมันเขาเรียกว่าพันธสัญญา
เข้าใจไหมแต่เราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยของคนในประเทศ
แล้วก็ทำไงสถานการณ์ในช่วงนี้ถ้ามันถ้ามันยังคุกลุ่นอยู่แบบนี้
เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับนะ

เราต้องแก้ไปตามลำดับนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ
วันนี้อารมณ์ดีพูด อ่าเนี่ยมีนะจ๊ะ อารมณ์ดี

จะต้องกลับมา state quarantine แล้วนะฮะ อืม แต่เขายังไม่ได้มีกำหนดจริงๆเขาถามท่านนายกด้วยว่าถ้าเกิดกลับไปเป็นระบบเดิมจะยังไง
นายกบอกว่าเจ็ดวันสิบวันหรือก็ตามอะไรประมาณ
นายกก็ต้องไปประชุมสอบคอก่อนถูกต้องไหมล่ะ
ว่าทางสอบคอเขาจะว่ายังไงแต่แน่นอนว่า
มายกยังไม่เห็นจะพูดคำขวัญวันเด็กให้ฟังเลย
นะจ๊ะนายกไม่เห็นจะพูดให้ฟังเลยนะจ๊ะ

ซึ่งเขาก็บอกว่านายกก็บอกว่าเราไปสวดมนต์ข้ามปีกันก่อน
แต่อันนี้โอเคล่ะอย่าไปตีประเด็นท่านผิด
ผิดเพราะสวดมนต์ข้ามปีไม่ว่าจะเป็นนายกคนไหน

เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อย
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบคำขวัญนะฮะ

ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ แปด มกราคมเนี่ย

เพื่อเป็นข้อคิดเตือนสติในอนาคตของชาติว่า
รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม

สั้นๆประยุทธ์จันโอชา นะฮะแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ครับ
จะจัดแถลงข่าวกิจกรรมวันเด็ก
แล้วก็กิจกรรมการนำเด็กเยาวชนเนี่ย
รวมทั้งเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประเทศชาติเนี่ย

ซึ่งจุดเด่นวันเด็กตั้งแต่เราเป็นเด็กจนวันนี้เราแก่แล้วเนี่ย
ก็คือนั่งโต๊ะนายก
ปีนี้ก็ไม่รู้จะปล่อยให้นั่งนายกหรือเปล่าต้องมีอะไรอีกคะเครื่องบินดีเลยแน่

อะไรแต่จริงที่จะเข้าไปที่ธรรมเนียบได้ก็จะเป็นน้องที่ได้รับรางวัล
คนที่รับโล่ใช่รับโล่รับโล่นะฮะจากรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงสาธิการยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยแหละ
บินก็เสี่ยวนะคุณแม่เครื่องบินก็เสี่ยวอะ

ดีเลนเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนอะ อ๋อเหรอ

อ่าฮะ ก็ต้องตกใจนึกว่าคุณแม่เคยแบบไปดู
ไปชมเครื่องบินออกเป็นเป็นผู้โดยสาร เป็นผู้โดยสารนั่งอยู่บนเครื่องบิน
โอ้นั่งอยู่บนเครื่องบินชั่วโมง นี่ไงปีไดโนเสาร์ปีก่อนปีไดโนเสาร์

ชอบวันเด็กก็ชอบไปดูทหารหล่อๆแล้ว

ไม่ไปโรงเรียนในเรืออยู่ใกล้บ้าน

เขาก็จะมีรถถังมีเครื่องบินมีอะไรอยู่
มาครบเลย ดังนั้นน่ะไม่ได้มีน้ำ
ไปเล่นไดโนเสาร์ เห็นไหมฮะ

นะครับสำหรับปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีปีนี้เนี่ย

ก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วย

เราเตรียมจะรับต่างนานาก็ต้องยกอีกแล้วสิแม่ใช่ไหม อืมสงสารเลยแม่ ใช่ก็ต้องแบบรับนักท่องเที่ยวคนไทย ถูกต้อง อาจจะเป็นช่วงระยะสั้นๆไง ใช่ไหมล่ะ
จังหวัดนำร่องท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เตรียมกันอยู่นะ แต่ก็ดีนะ
อันนี้พูดจริงเลยนะคนไทยต้องรู้อย่างหนึ่งว่า
เฮ้ยในที่สุดแล้วเราพึ่งต่างชาติกันไม่ได้อีกแล้วอะนึกออกป่ะ
วันนี้เราจะต้องพึ่งคนไทยด้วยกันเองอะยังไง ซึ่ง สะพัดกันเองในประเทศ
เอาความจริงนะเราเห็นตอนนี้คนไปเที่ยวภูเก็ตมากขึ้น
เพราะเมื่อก่อนนี้ภูเก็ตเรารู้สึกว่าเราแตะต้องกันไม่ได้
ราคาเอ่ยแม้กระทั่งค่าตัวเครื่องบินเองอะ

หรือแม้กระทั่งเชียงใหม่ในวันนี้เชียงใหม่ปกติเราเราจะอ่านข่าวอะไร
ห้องพักเต็มไปแล้วโอเวอร์แล้ว อืม
ใช่ไหมการจองโอเวอร์วันนี้มันก็เริ่มมีการเที่ยวเกิดขึ้น
ถูกต้องแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ภาคอีสาน
คนก็เริ่มมูฟไปทางภาคอีสานเพราะว่าคนอยากจะเที่ยวแล้วอะ
คิดโอเคแหละคนที่มีบ้านเขาก็โอเคเขาอยู่บ้านของเขา
หลายคนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านแล้วนะ
เริ่มกลับไปทำมาหากินที่บ้านเขาบอกว่าไอ้โควิดครั้งนี้มันเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะ
เริ่มมีร้านกาแฟเมเมื่อก่อนเนี่ยการจะหากาแฟร้านกาแฟสดกินอะยาก
ยาก วันนี้ไปดูหนองเฮ้ยเขาเอา นาของเขาอะมาเปิดเป็นเบเกอรี่
มาเปิดเป็นกาแฟสวยเลยอะ เดี๋ยวนี้แบบคาเฟ่น่ารักน่ารัก

ไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่เมืองรองเมืองอะไรก็แล้วแต่
คือถ้าคุณไปเนี่ยหาได้หมดจริง

บเป็นของโอ ท็อปที่ บ้านแล้วทำ สวยๆอะไรอย่าง เงี้ยเยอะเลยอะ อาจจะ ใช้ต้นทุน ไม่เยอะใ ช่ กินกาแฟนั่ง ดูบัว อย่างงี้ อ่าฮะเออ ไม่ เขา ใช้บ้านเขาเองอะแล้วก็เออ เอาวัวเอาควายมาปล่อยเต็มเลยเธอคนไปเกี่ยวข้าวเธอชั่วโมงละสี่สิบบาท เกี่ยวเออคน ชอบ ใช่ เออ คนชอบนะฮะแล้วได้สัมผัสแบบว่า
ปุ่นมาเลย อืมเหมือนญี่ปุ่นเลยมีให้ให้ให้ปลาคงปลาคาร์ฟด้วย เออ เหมือนเลยเหมือนไปเที่ยวอยู่ญี่ปุ่นอะตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆหน่อยวันนี้บ้านหนูสิบสองสิบสามองศาเองนะ ใช่ค่ะ ใช่ไหม อะฮะ อ๋อเห รอ อะฮะ ถูก ก็ดู ดิตอน นี้คน จริงเหรอ อุ้ยตาย รถจังเลย อะฮะเยอะอุ้ยอากาศโลทั่วภาคเลยทางเหนือน่ะอย่างที่ที่บางแสนก็มีเป็นเมืองจำลองญี่ปุ่นเล็กๆเลยนะ แล้วก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยอืม
เขาไปทำเป็นแบบเป็นปิ้งย่างของญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ทำเป็นรถเข็นพอออเดอร์เยอะขึ้นลงโซเชียลเยอะขึ้นคนจองแห่กันมาที่ร้านเยอะขึ้นก็เลย
ไม่ได้ไปเนี่ยก็ไป เขาใหญ่ก็จะมีความเป็นอิตาลีหน่อยไป หาความเป็นญี่ปุ่นหน่อยอะไรอย่าง เงี้ย นิดนึง อืม น่ารัก แต่ โควิดมาต้องดูแลตัวเองเหมือน เดิมตาม ที่บอก เนี่ยอ่า อ่าฮะ ไปมิดวินเทอร์ เนาะ แต่ แต่ สิ่งหนึ่งทำให้เรารู้ ว่าโลก เปลี่ยนไปยังไงรู้ไหมโลกเปลี่ยนไปยังไงรู้ไหม โลกเปลี่ยน แต่โควิดมาไหม แต่โค วิดมาแต่โควิด มาไงถูกต้อง ฮะ
ไปคือว่าคนเราจะไม่เป็นลูกน้องคนแล้วอะ สมัย พวกเราเรียน กันอะเอ๊ะจบไปเราจะไปสมัครงานที่ไหน ถูกต้องป่ะ ทุกวันนี้เขาบอกจบไปเนี่ยจะเอาความคิด อืม อ่ากลับไปแบบ ทำธุรกิจเองอ่าใช่ใช่
พัฒนาที่ไหน อ่าฮะนะครับอะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับรุ่นพี่โรงเรียน
ย่านทุ่งครุนะครับบังคับน้องอมนกเขา
มดดำฮะ นี่ฮะน้องไม่ยอมถ้าน้องไม่ยอมนี่ก็รุมซ้อมจนน่วมครับผอลงโทษพักการเรียนซะเลยครับ ที่ไหนคะ
วันนี้ครับเพจเจ๊มอยวีพลัสนั่นเองได้โพสต์ภาพข้อความแล้วก็หลังจากได้รับร้องเรียนจากผู้ปกครองฮะโดยระบุ
ว่านะครับบังคับให้รุ่นน้องอมอวัยวะเพศครับรุ่นน้องขัดขืนโดนซ้อมจนอ่วมจิตใจทำด้วยอะไรถ้ามีความต้องการก็ไปลวกลวกก๋วยเตี๋ยวเองสิ
จุบันก็ไม่ปลอดภัยทุ่งครุ
ไม่ได้สติแล้วจนถึงเวลาตีสี่ครับมารุมทำร้ายถึงเตียงนอน ซึ่งการกระทำเกินกว่าเหตุทางโรงเรียนได้นัดหมายให้ไปพูดคุยเจรจานะครับ โอ้
พอผมเนี่ยแจ้งกับทางโรงเรียนเบื้องต้นนะครับจะดำเนินคดีกับนักเรียนที่ทำร้ายร่างกาย
หลานผมจนถึงที่สุดนะฮะและจะรอดูบทลงโทษจากโรงเรียนนะครับ
รูปถ่ายของการทำร้ายร่างกายและคลิปเสียงเหตุการณ์
ผมได้เก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยหมดแล้วเบื้องต้นเนี่ยแจ้งความกับตำรวจ
การได้ให้นักเรียนผู้กระทำผิดพักการเรียนครับแล้วก็ให้นักเรียนกลับไปสอบออนไลน์
แล้วค่อยมาตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับ
และให้ทางผมเนี่ยไปดำเนินคดีแจ้งความเอง
เมื่อผอแจ้งแบบนี้ผมก็จะเดินหน้าตามขั้นตอนต่อไปครับ
น่าจะเป็นเด็กหอหรือเปล่าเนาะ ใช่นะครับผมเพราะว่าแบบทำถึงห้ารอบด้วยกันนะ

บางรอบเนี่ยน้องไม่ได้สติแล้ว
จนถึงเวลาตีสี่ก็มารุมทำร้ายอีก

ทางโรงเรียนเขามีการนัดไปเจรจาพูดคุยนะคะ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผลออกมาว่าทางผอบอกอะพักการเรียน
กลับไปแล้วก็ไปสอบออนไลน์ใช่ครับกลายเป็นแบบนั้นถูกต้อง
แต่ทีนี้ทางตัว ทางนี้ค่ะที่บอกว่าหลานเขาโดนอย่างนี้

ทำแล้วกันนะฮะ ฟังเสียงน้องนิดนึง ไปฟังเสียงน้องสักนิดนึงฮะ
ให้บังคับให้ข่มอวัยวะเพศครับ ผมก็
ผมก็คิดว่าเขาทำเล่นๆนะ

กดหัวผมฮะ
ก็ขัดขืนนะครับ

คนครับ ห้าคน ห้าคนแต่ที่บังคับให้ให้ทำ

เห็นบอกว่าบอกว่าที่นี่กฎโรงเรียนคือรุ่นพี่เป็นใหญ่ด้วยถูกไหมครับ

เขาก็บอกว่าที่นี่รุ่นพี่ก็ทำถูกเสมอ
เนี่ย รุ่นพี่ก็อะไรวะ

แล้วเดี๋ยวเนี้ยคนก็จะตีเหมารวมไปหมดนึกออกไหม
เป็นรุ่นพี่มหกไม่รู้ว่าเป็นประเพณีรับน้องหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้

เนี่ยแล้วโตขึ้นมาปุ๊บก็จะเกลียดกระเทยเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้จริงจริง อืม

คลิปที่มีคนพูดถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์เนี่ย
เขาออกมาโพสต์คลิปแฉครูผู้ชายคนหนึ่ง

ดิฉันเข้าใจค่ะว่านักเรียนคงดื้อสอนแล้วไม่จำ
อาจจะไม่ตั้งใจเรียนในขณะที่ครูสอนนะคะแต่ด้วยความเป็นครูที่ควรควบคุมอารมณ์
เพราะเด็กวัยนี้เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ก็สามารถทำผิดได้ทุกขณะนั่นแหละ
ฟังแล้วรู้สึกไม่สมควรอย่างยิ่งที่สะบดคำที่หยาบคายในชั้นเรียน
ครูเปรียบเสมือนต้นแบบที่จะให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ
พ่อแม่มึงร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก พอหรือเปล่า ลูกถึงชั่วอย่างนี้ กูจะบอกให้นะ

กำลังจะดึงว่าไอ้คนที่มันเจ็บพอจะฟังน่ะ

ครับ

กูเตือนแล้วนะ ไม่อยากเชื่อว่ามันออกจากปากกูเป็น ไม่เดี๋ยวมันกลัว มันจะถูกตีนนะลูก

และที่สำคัญคือไม่ควรได้ยินในโรงเรียนอะ

หลักจิตวิทยาจริงครูควรจะคุมอารมณ์ให้อยู่
แล้วเด็กพวกนี้เป็นเด็กวัยรุ่นที่หัวเลี้ยวหัวต่อ

ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียน

บางคนก็ไม่ฟังที่ครูสอนนะฮะ

คำนี้ไม่ควรอย่างหนักหนักเลยฮะ
ล่าสุดครับครูชำนาญการพิเศษ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงการสอนคาบเช้า
ขณะที่ตนกำลังสอนตามปกติเนี่ยปรากฏว่ามีนักเรียนหลายคนเนี่ย
ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือบางคนเล่นโทรศัพท์หวีผมกินขนมนะ
ประกอบกับตนมีปัญหาด้านสุขภาพคือหูไม่ค่อยได้ยิน
จึงเกิดความเครียดสะสมเลยใช้คำพูดแรงรุนแรงด่านักเรียนไป
หลังจากเกิดเหตุตนรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกราบขอโทษผู้ปกครอง
นักเรียนทุกคนที่ได้ใช้คำพูดรุนแรงออกไปกับเด็กนักเรียนนะครับ
แล้วก็พาดพิงถึงผู้ปกครองเช่นนั้นตนกราบขอโทษและยืนยันว่าจะไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไป
ขณะที่ผู้อำนวยการฮะวันนี้
กล่าวว่าตนเองเนี่ยเดินทางไปราชการประชุมที่จังหวัดศรีสะเกดเนี่ยนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งการให้ครูชำนาญการพิเศษเนี่ย
ผู้ที่ก่อเหตุด่านักเรียนในตามคลิปน่ะ อืม

มาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าสาเหตุจริงเนี่ยเกิดจากอะไร
เพื่อดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนของราชการฮะ
จากนั้นก็จะมีการพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน
เพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นฮะ
เบื้องต้นน่าจะพักการสอนไปก่อนนะผมว่า

นะครับเพราะใช้ถ้อยคำกับนักเรียนแบบนี้ไม่เหมาะสมฮะที่จะเป็นอาจารย์นะฮะ ใช่ เด็กเรียน

ช่วงเช้าคาบเช้ามามาถึงปุ๊บเจอเลยอย่างนี้
เด็กก็จะรู้สึกแย่ต่อไปในการเรียนนะฮะ
ที่โดนเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายนะคะ
เรียกว่ากระดูกทั้งร่างเนี่ยคือแตกหมด
แล้วมันเชื่อมต่อกันแบบผิดรูปด้วยค่ะ
จากกรณีที่น้องฟ้าเนี่ยถูกเจ๊กั้งวัยสี่สิบเก้าที่เป็นนายจ้างโหดทำร้ายร่างกายนะคะสารพัดอย่างเลย
ใบหน้าเนี่ยผิดรูปอวัยวะเพศเน่ารวมไปถึงโดนสั่งให้กินอืดสุนัขที่เราเคยเล่าข่าวกันมาเนี่ยค่ะ
ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงความคืบหน้า
หลังจากว่าเข้ามาช่วยดูแลคดีนี้นะคะ
โดยระบุบอกว่า นี่ค่ะนี่คือภาพเอ็กซาเรย์ร่างกายของน้องฟ้าบางส่วน
พบว่าน้องฟ้าเนี่ยถูกเจ๊กั้งนะคะมีเจ๊กั้งในอ้วน
แล้วก็สามีของเจ๊กั้งชื่อนายนพรัชเนี่ย
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนกระดูกแตกหัก
แต่ว่าเขาไม่ได้รับการรักษาค่ะ

แล้วก็ปล่อยให้บาดแผลมันหายเองตามธรรมชาติ
การที่ไม่ได้รับการรักษาแล้วต่อกระดูกอย่างถูกต้องเนี่ย
ร่างกายมันรักษาตัวเองค่ะ
แล้วก็กระดูกเชื่อมต่อกันโดยธรรมชาติ

แล้วร่างกายก็จะผิดรูปไป
น้องฟ้าเนี่ยก็ถูกทำร้ายจนกระดูกแตกหักทั้งร่างกายซ้ำๆกันหลายๆครั้งด้วยนะคะ
ตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าเลย
แล้วเขาก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง
คิดดูสิครับว่าจะทุกข์ทรมานขนาดไหน

เมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มนายนพรัตน์ก็คือเป็นสามีของเจ๊กั้งเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
รวมทั้งสิ้นตอนนี้นะคะมีผู้ต้องหาสามคน
วันนี้ก็พาน้องฟ้าไปคัดทะเบียนพาณิชย์ที่เทศบาลอินบุรี
ที่เจ๊กั้งเนี่ยให้ตัวน้องฟ้าค่ะเขาไปจดทะเบียนการค้า
ในนามร้านฟ้อนต์ดีไซน์จิรวัตรเล้าสุวรรณ
แล้วก็ให้น้องไปเปิดบัญชีด้วย
ซึ่งมีเงินหมุนเวียนอยู่สองบัญชีเนี่ยนะคะ
รวมสิบสามล้านบาทเศษ

ไปร้องต่อสัมภากรจังหวัดสิงห์บุรี

เส้นทางการเงินของเจ๊กั้งกับสามีเนี่ย

มีการใช้บัญชีน้องฟ้าทำธุรกรรมทางการเงิน
หรือว่ามีการกระทำอะไรอย่างอื่นที่มันผิดหรือเปล่า

หรือว่ากระทำผิดอื่นโดยมีการแอบอ้างชื่อของน้องฟ้าหรือเปล่า

อันนี้ทนายบอกว่าจะดำเนินคดีกับเจ๊กั้งกับพวกตามกฎหมายต่อไปด้วย
เพราะล่าสุดเนี่ยบัญชีที่เจ๊กั้งให้น้องฟ้าไปเปิดบัญชีเนี่ย
ปีที่แล้วปีหกสามมีเงินหมุนเวียนยี่สิบสองล้านฮะ
เขากำลังตรวจสอบว่าเจ๊กั้งทำธุรกิจอะไรอยู่

คือถ้าอย่างนั้นถ้าบริสุทธิ์จริงทำไมจะต้องไปใช้ชื่อของน้องฟ้า

หรืออาจจะแบบว่าความบริสุทธิ์ใจใครจะอยู่ดีเอาเงินไปสิบสิบล้านมาให้คนอื่น

โดนตีกระดูกแตกแล้วก็ทนได้ยังไงคุณแม่

แต่วันนี้รู้สึกจะมีคลินิกทางเกาหลีเขารับไปทำแล้วนะ พี่ปุ้ยมนวัน ใช่ก็พี่ปุ้ยพี่
ของพี่ปุ้ยไม่ใช่เกาหลี พี่ปุ้ยพี่มดวันใช่ไหม ของพี่ปุ้ย ใช่ใช่นะ คุณหมอคนไทยเขาก็
ที่จะมาแบบแปลงโฉม ไม่เจ็บหรอกกระดูกแตกหมดขนาดนั้น คือเจ็บแต่ก็คงไม่ไม่ ไม่ใช่แล้วแบบ ต้องทนเจ็บเจ็บแต่ก็คือเขาอาจจะเจ็บจน
หมาอู้เดี๋ยวฉันดูคลิปเนี่ยไทยรัฐนี่แหละโอ้หมาตัวใหญ่ใหญ่จะวิ่งกันใหญ่เลย อ่าฮะ ใจคอคนเรามันโหดเหี้ยมนี่นี่เวลาพี่หนุ่มเนี่ย โหด จริง ๆคนเราเนี่ยนะเออนะ พี่หนุ่มอยู่ มันโหด จริง นะฮะแล้วก็ให้น้อง

ตามนะเป็นรอบรอบแล้วก็หัวเราะอยู่ อ่าฮะพี่ว่าน่าจะเพาะพันธุ์หรือเปล่า เลี้ยงเขาเลี้ยงสามสิบตัวเลี้ยงทำไมอะ
มดสามสิบตัวน่าจะเลี้ยงเป็นฟาร์มแล้วอะ ใช่อาจจะมีแม่พันธุ์ อาจจะทำธุรกิจนี้ก็ได้ อ๋อก็คือส่งลูกขาย ได้เงินเยอะเหมือนกัน ใช่ตอนนี้คนนี่เยอะคุณแม่

จุบันตามสถิติคือคนเนื่องจากไม่ค่อยมีลูกกันคือกลาย
ว่าแบบสังคมแบบโสดเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนก็คนก็จะ
เหมือนกันนะแบบธุรกิจดีเด่นนะ
เขาถึงบอกว่าธุรกิจที่จะไปอยู่รอดปีหน้า ก็ดูสิคุณแม่

เพราะว่าปีนี้เป็นปีของเขานี่ปีนี้

วันนี้ไปแถวสะพานควายมาถ่ายรายการ

นะฮะเดี๋ยวหลังไมค์สักครู่เดียวฮะ

ไปกินซอยอารีอะใช่เขาว่าไงเหรอ

ชื้นซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะ

อ๋อเมย์เธอเป็นตรงตรงจุดเกิดเหตุเนาะ จุด

ต้องมีคนมายืน ตอนนั้นโดนอะไรมือถือไปเครื่องนึง

ตอนนั้นก็แบบว่ามันมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าไงเธอ
แล้วเจอใครไม่เจอเจอนัทมีเรียกองถ่ายตราบาปสีขาวนะ

ไปกับพจน์อานนท์สิจะไปกับใครล่ะเพื่อนฉันมีอยู่คนเดียว
ขับรถไปอย่างเงี้ยเหรอ จะไปซ้อม สองคน

ว่าไงรู้ป่ะทุกคนก็เรียกมดดำมดดำ

แล้วคนที่เล่นใครเป้ยปานวาดนัทเมรีอะไรอย่างเงี้ย

ปากคลองพี่โมปากคลองสิพี่พศเป็นพวกไปปากคลอง เออพี่ไปปฏิพัฒน์ ตามโพสสิ ซื้อดอกไม้ไหว้พระ ไปซื้อดอกไม้
ที่สะพานควายค่ะเออไปแวะซื้อนิด
นึงอย่างนี้ ใช่ใช่ ถามพจน์สิ จริงๆนี่คุณไอ้พจน์เพิ่งมาถามฉัน

ยังอยู่สังเกตอะลูก มันก็เห็นน่ะแล้วคนแถวนั้นเขาเล่าอะ ก็ยังจำพี่มดได้อยู่ก็ยังมีคนตั้งรกราก เขาเขาบอกว่าฉันที่ฉันไปเล่า
มามีดอังกฤษอีกรอบนึง พอแล้วแก่แล้วทุกวันนี้รักชีวิตยิ่งคนเรายิ่งอายุม

คนเฝ้าหน้าห้องสองคน กลัวแล้ว เออจริงกลัว กลัวแล้วกลายเป็นคนกลัวเลย กลัวแบบทุกอย่างเลย อ้าววันนี้มีเรื่อง
ที่เราเชื่อว่าทุกข่าวมีการนำเสนอหมดเลยเกี่ยว
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเล่าซึ่ง
จริงฮะเป็นลุงซาเล้ง

คุณตาเนี่ยก็จะมากินเกาเหลาอย่างนี้วันละแปดสิบบาทแปดสิบบาท
คุณตาบอกว่าคุ้มค่ากับความอร่อย นะฮะ คุณตาคนจริงทางร้านพยายามจะลดราคาให้
แต่คุณลุงก็บอกว่าถ้าลดวันหน้าจะไม่มากินอีกว่าอย่างนั้นนะ
ก็ขอจ่ายเท่ากับทุกคนนั่นแหละเพราะแปดสิบบาท ต่อมาเจ้าของร้านรายเดิมก็ได้มาโพสต์ในกลุ่มเฉลยความเป็นไปของ
คุณตาขับซาเล้งเดินขากระเพกบอกทำงานได้ค่าแรงไม่ถึงสามร้อย
เที่ยงนี้เปิดตัวเป็นร้อยตำรวจโทเดินปลอเลยครับ อ๋อเป็นตำรวจ เป็นตำรวจร้อยตำรวจ
ไม่นี่มันหนังอาหลองเปล่า ปลอมตัวมา ผมร้อยตำรวจโทปลอมตัวมาแล้ว
ผมพันตำรวจตี ที่สำคัญเปิดตัวไงรู้ป่ะ
ขับรถตำรวจมาด้วย โอ้ คนเดียวกันหรือเปล่ามด ก็ดูสิ นะฮะ
แกงใส่ผมหม้อเบอร์เลอร์เลยนะ อีกอย่างบอกว่าน้ำซุปเราเนี่ยอร่อยโหสุด ยอด
มีตำรวจแฝงตัวเข้ามาเป็นลูกค้าร้านเดิมผมตำรวจมาเยอะมาก
แล้วเคยถามตรงเลยว่าใส่กัญชาหรือเปล่าว่า ร้านเนี้ย อร่อย จริงๆใช่ไหม
ต้องมาทุกวัน ผมบอกสมุนไพรที่ผมใส่น่ะแพงกว่ากัญชาอีกครับ อ่าฮะ
ฉันว่าต้องใบกระท่อมหรือเปล่า คือเขาอาจจะไปปลอมตัวเพื่อไปสืบคดีเนาะ
ถูกต้อง หรือแบบเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรเหมือนตอนนี้เขาจะมีแบบ
ตัวเป็นพระ เออดู ฮะ เหมือนเวอร์ คนเดียวกันจะไปเหมือนอะไรล่ะ นะฮะน้าลั่นเนื้อ
นี่พอลงแบบนี้นะคนจะต้องอยากไปชิมก๋วยเตี๋ยวอันนี้แหละว่ายังไง

เพราะว่ากลัวคุณลุงเนี่ยปลอมตัวมาซื้อลอตเตอรี่
ว้ายเดี๋ยวใส่ชุดตำรวจมาเลย
นี้เนาะ ขับซาเล้งมาซื้อขับซาเล้งมาซื้อลอตเตอรี่ระวังให้

ครับผม แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้มีแล้วนะ แต่แบบ อ่า
ข่าวเราเยอะก็อย่างที่บอกมีแต่มีเลข
ที่เราต้องการหรือเปล่าก่อนเถอะ เออใช่ อืม อืม
อย่างที่แองจี้บอกว่าลำปางหนาว
อยู่นะหนาวอยู่นะนี่ไปเชียงราย

ป่ะอุณหภูมิบนยอดดอยนี่คือต่ำห้าองศานะคะ
ต้องบอกเลยว่าคนคึกคักมากจริง

ไม่ว่าจะเป็นดอยผาตั้งดอยผาหม่น
ภูชี้เดือนภูชี้ดาวภูชี้ฟ้าอย่างนี้ค่ะ
ก็มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้
โดยอุณหภูมิยอดดอยลดต่ำห้าถึงหกองศาค่ะ
พื้นราบเนี่ยต่ำเก้าถึงสิบองศาเลยทีเดียว
มีทั้งลมหนาวแล้วก็มีหมอกหนาในตอนเช้าแบบนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางขึ้นไปพักแรมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว

ร้านอาหารจุดจำหน่ายของที่ระลึก
มีรายได้จากการท่องเที่ยวค่ะประกอบกับ
จังหวัดเชียงรายช่วงนี้มีเทศกาลงานดอกไม้ประจำปีด้วย

ช่วงนี้นะปลายปีคนไปเหนือเยอะอีสานก็เย็น
ก็ไปอีสานด้วยแต่จริงต้องบอกว่าอุณหภูมิลดลงทุกที่นะคะ
ทุกภาคแต่ว่าทางเหนืออาจจะลดมากกว่าภาคอื่นหน่อย
ถูกต้องนะครับแล้วกินหมูกระทะสักชุดนึงนะ
อืม แต่
นี่เนอะต้องต้อง ฝุ่น พี เอ็ม ด้วยใช่ไหม
เนี่ยเขาเนี่ยพูดถึงอากาศอากาศ

แต่เขาพูดอยู่อย่างวันนี้มีมีคนเขาพูดมาจาก

เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นหวัดอยู่โอกาสติดโควิดง่ายนะ
ใช่ คือมันจะประสานกัน ร่วม กันแล้วจะเป็นง่ายขึ้นอืมใช่ ถูกต้อง

ว่าโอเคล่ะวันนี้หลายคนบอกเฮ้ยฝุ่นหรือเปล่าวะเพราะ

เมื่อกี้ขับรถมาก็มีหมอกเต็มเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติน้ำมูกไหลเนี่ยให้คุณเริ่มสงสัยตัวเองก่อน
ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนแล้วจามหรือเปล่า
จามเจ็บคอไอแต่เจ็บคอไหม

เขาถามตัวเองเจ็บคอป่ะเจ็บคอก็ตรวจ เอ ที เค เถอะ

แต่เขามีอันหนึ่งที่บอกว่าตอนกลางคืนนอนแล้วก็เหงื่อออก

แล้วก็ตีว่าเป็นหวัดเป็นหวัดอย่างนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเน

แล้วถ้าสมมุติคุณมีอาการพวกนี้มากกว่าสามวัน
ขอความแล้วคือเรากินยาเราเชื่อว่าสมมุติคนไทยมีภาระทุกบ้านคนไทยมีภาระทุกโต๊ะทำงาน

คนไทยมีภาระติดรถกับทุกคน
ถ้าสมมุติคุณกินแบบว่ายาไตลิหน่งไทลินอลอะไรไหม

ฉันก็กลัวหนุ่มเหมือนกันนั่นแหละ

ตายแล้ว โห

โหคู่นี้เขารักกันดีจริงๆนะฮะ
มาถึงเรื่องราวของเจ้าควายเผือกกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
เจ้าวาดวัดอีแงวนะครับผมนะครับ

ขณะที่ยอดบริจาคเนี่ยทะลุไป หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ
จากกรณีที่พระมหาโอลานครับ

ประกาศขายควายเผือกหนึ่งคู่ครับ

เพื่อหาเงินใช้หนี้ค่าก่อสร้างพระอุโบสถนะฮะ

รวมทั้งค่าไฟแล้วก็ค่าสาธารณูปโภค

ต่อมาครับมีคนโอนเงินบริจาคมาให้

ชาวบ้านเนี่ยตัดสินใจไม่ขาย
ควายเผือกตามที่เสนอข่าวไป

ตลอดทั้งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มี
กระแสข่าวออกไปเรื่องการประกาศ

ใจบุญแวะเวียนมาเยี่ยมนะเยี่ยมชม
แล้วก็พร้อมกับโอนเงินบริจาคเข้ามาช่วยวัดครับรวมถึงนะฮะ
เจ้าควายเผือกเนี่ยก็เรียกว่าสองตัวนี้เนี่ย
ด้วยยอดเงินที่มีจำนวนหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับแต่ยังไม่ปิดรับบริจาคนะครับ
เนื่องจากว่ายังมีภาระที่ทางวัดเนี่ยจะต้องจ่ายในส่วนของก่อสร้างพระโบสถ
ให้แล้วเสร็จนะครับผมส่วนยอดเงินที่เหลือเนี่ย
ก็จะสร้างโรงเรือนให้กับเจ้าถุงเงินถุงทองด้วย
ส่วนกรณีที่มีข่าวออกไปนั้นเนี่ย
ก็มีเบอร์ลึกลับนะฮะโทรศัพท์ลึกลับติดต่อเข้ามา
ขอให้โอนเงินมาให้ห้าแสนบาทผ่านหมายเลขบัญชีไทยพาณิชย์ชื่อ
นัทธนันกุดีแดงนะครับนะฮะโดยปลายสายแจ้งว่า
เป็นผู้ที่นำข่าวการขอรับบริจาคไปให้ผู้ประกาศ
ข่าวชื่อดังทางช่องหนึ่งครับจึงขอรับเงินส่วนต่าง
ครับไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำให้เสื่อมเสียมีการแบบนี้ด้วย

นะฮะห้าแสนบาทแล้วขอไม่อายด้วยนะฮะ
อยากขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพ

ให้ติดต่อมาทางวัดเท่านั้นนะครับ

มิจฉาชีพนี่คือหาทุกช่องทาง
จริงๆ ทุกช่องทางนั้นพอได้ เห็นก็ เอาดูสิ ถูก กับ ควายก็เอา ฮะ ถึงบอกว่าคน เรา กลัวไม่มีกินไง และ โดยเฉพาะอืม และโดยเฉพาะการทำบุญนี่มันมันแบบคล้ายๆกับว่า เออใช่ไง มันได้ ง่ายสุด ถูกต้องแล้วที่สำคัญเงินที่เขายกท่วมหัวมานี่ระ ระวังให้ดีนะฮะ อืม
แล้วเชื่ออย่างไหมว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยโจรยิ่งฉลาดขึ้น หาช่องทาง มันก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนะคุณแม่
ดูสิ วันนั้นสัมภาษณ์ไอ้เมาส์กับนิกกี้อะ โอ้สิบกว่าล้านนะเม เทรดหุ้นทอง
สิบกว่าล้านปุ๊บอะลูกแกไม่ปรึกษาใครอ๋อปรึกษาแล้ว

แม่โดนไปล้านสาม อ่าฮะแล้วที่สำคัญคือ ตายแล้ว
คนใกล้ตัวเป็นคนชวนเล่น แล้วมันเก่งอะดิ

อันนี้โทรมาจากกระทรวงนู้นกระทรวงนี้อยู่ทำงานอยู่จริงมีเบอร์พร้อมเลยนะ

แต่นี่คือเขามีแบบว่าเป็นทีม
ให้กดซื้อตอนนี้กดขายตอนนี้
ครั้งแรกครั้งสองได้ได้หลักหมื่น
พอลงไปหลักล้านปุ๊บเรียบร้อยไม่ให้กดเลย
ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เอาจริงนะแชร์ลูกโซ่เราก็เคยได้ยินมา

แม่มณีหนีเถอะกับทุกวันนี้บิตคอยน์มีจริงไม่มีจริงนะเว้ย
เฟอร์เล็กของจริงมีจริงมีจริง
แต่วันนี้คนแบบว่าเก่งมากเอาทุกอย่างผสมผสานกันได้หมดเลย
ถูกป่ะ ลงทุนเหรียญเหรียญอะไรนะ ใช่
แล้วก็แม่ค้าที่ขายในตลาดก็เวลาจะเจอเราเนาะแบบเหมือนฟองอะ
เนี่ยไปออกข่าวแล้วสิคะโดนไปหมดเลยเนี่ยใช่หนูก็พี่ซื้ออะไรคะถ้าซื้อรัฐบาล

แต่ละคนก็แบบโอ้โหหมดไปหลายล้านอะนะคะ

ฉันไม่เคยซื้อค่ะใครนะคุณไม่ได้ใครซื้อนะฉันไม่เคยฉันไม่เคยซื้อเลย

แล้วก็พอเนี่ยบางแม่ค้าเล่นตัวละหมื่น
ฉันถูกเหรอฉันไม่เอาฉันถือว่าไม่รู้ตัวฉันเองไม่กล้าเล่นหวยเลย

ไม่ใช่ ตำรวจก็ตำรวจก็ฟังรายการข่าวใส่ไข่เยอะมาก

แปดหนาวเก้าสบายครับผม

วันก่อนไปขายที่แฉไปขายเซรั่มไปเรียบร้อยแล้ว
เซรั่มเธอพี่ไพวันเป็นพรีเซนเตอร์

ของคุณไออ้นกับเอกกี้ก็ใช้ทิศไพวัน
วันนี้ทิศไพวันเนี่ยฟาดเจ็บเรื่องขับรถเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน

ศรีพันธ์ส่งมาบอกว่า บอกทิศภัยวันอ่านไลน์ฉันหน่อย

ทิศภัยวันช่วยอ่านไลน์อ้นศรีพันธ์หน่อยนะคะ

เออไหนเธอจะอ่านค่ะเออไปดิโอ๊ย

ถ้าจะรับงานแบบเป็นแบบมีชัดเจนไม่แบบวันหนึ่งไม่ได้หลายงาน
อ๋อเหรอเขาดูแม่เขาอยู่หรือเปล่าอ้น

นางดูแม่นางอยู่หรือเปล่านะฮะนะแล้วก็ส่งคลิปไปนางเงียบกิบค่ะ
จะทำธุระอะไรอยู่ นางติดงานบางทีนางดูแม่อยู่เพราะตอนนี้
นางไปเฝ้าแม่หรือเปล่า ช่วงหกโมงถึงทุ่มหรือห้าโมงทุ่มเนี่ย
เขาจะมีงานลูกค้างานอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะนะฮะ โอ้ยส่งมาได้ไหมฉันจะอ่านข่าวสิ จะอ่านข่าวจะหยุดคุยกับฉันได้ไหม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
ล่าสุดเนี่ยทิศไพวันเนี่ยเขาได้ไลฟ์ผ่านเพจเป็นคลิปนะฮะหัดขับรถครั้งแรกในชีวิตพร้อมแคปชั่นแซวตัวเองว่า
ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าผมว่าไม่รอด แต่งานนี้ปรากฏว่ามีกลับมีดราม่าฮะอ๋อมีพระมหาสมปองด้วย
แล้วก็ชี้แจงด้วยนะคะพระภัยวันขับรถยุโรปชื่อ เอ็ม จี คันละเป็นสิบล้านจริงเหรอวะ อ่าฮะ อืม
เอ็มจีมีถึงสิบล้านเหรอ เห็นโฆษณาอยู่ตีท้ายครัวตลอดไม่ถึงนะ
ไม่น่าถึงนะ อ่าฮะน่าจะ อืม เป็นรถที่แบบทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็แบบว่า
ล้านต้นต้น เออพระพาพระมหาสมปองซิ่งนะฮะไม่สมแก่สมณสารูปนะฮะ
คำถามคือรถแพงขนาดนี้ถ้าไม่ยักยอกเงินตั้งแต่เป็นพระเพิ่งสึกออกมาจะรวยขนาดนี้เชียว
หรือวอนสำนักพุทธตรวจสอบไพรวันวรรณบุตรหน่อย
ปรากฏทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าภัยวันเสียมาเสียกลับไม่โกง

ขา ครับผม

แล้วฉันถามว่าเร็วนี้เป็นเพื่อนสาวกับฉันไหม
ไม่รู้อะ

ก็มีเจ็ดแสนกว่าเก้าแสนกว่าอะไรอย่างนี้
พี่เคยถ่ายตอนถ่ายตีราคาตีตีท้ายกว่าอยู่ อืม
นี่ถึงขนาดก็ต้องไปเปิดดูราคาเลยอะ
เขาบอกว่าคนพวกนี้เขากินอะไรเป็นอาหารเหรอ

ทำไมชีวิตถึงหนีไม่พ้นสิ่งมีชีวิตประเภท

ใครที่ขโมยสมองพี่พรชัยไปรบกวนเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะ

นี่ราคาที่ดูก็คือไม่มีแต่เกือบล้าน

คำคมคำอะไร วัยรุ่นเต็มเลยตอนนี้
คนที่จัดไลฟ์ได้ตลอดพูดได้ไลฟ์ตลอดจะเก่ง

พิธีกรทุกคนเนี่ยเก่งจากอะไรเมื่อก่อนเนี่ยอย่างพวกเราเรียนจากอะไร

ถ้าพิธีกรจะไปเริ่มจากอีเวนต์เก่ง

คำเยอะจะพูดสับแสงจะเยอะแยะ ใช่ คือถ้า

เหมือนงานเงียบหมดอย่างนี้เอ๊ะกูจะทำยังไงต่อ

แต่วันหนึ่งไม่เอาแล้วคือไม่เอาอีกจริงนะ

มือสั่นตื่นเต้นทุกครั้งจริงนะเวลาไปทำพิธีกรอีเวนต์

เปิดมาสิบห้านาทีมดก็จะหนีไปแล้ว

หนุ่มก็ไม่ไปด้วย รอบแล้วเมย์ โฮมโปรเนาะ จริง
โฮมโปรถึงต้องมาซื้อโฆษณาตลอดไงเธอ

สมัยก่อนก็เป็นโอ้ยังไงมด ตะปู โทรทัศน์ตู้เย็น
ใช่ ค้อนเอ๊ะหนุ่มสมัยก่อนกูยังไม่ทุบบ้าน

เขา เอาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยมาตั้งไว้ให้เต็มเลยให้เป็นห้องน้ำ เลยเหรอ

แล้ววิ่งไปยกเอา แล้วก็ยกกลับบ้านไปเลย

ก็มีรถของโฮมโปรไปส่งไว้ที่บ้าน
เขาไปส่งอย่างที่พี่เลือกแบบเขาบอกทำอะไร
ทำห้องน้ำให้ห้องนึงสิบ้านเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ลูกค้าที่แบบน่ารักมากนะ

ตอนชกนี่นึกถึงหน้าใครป่ะ หนุ่ม

ของดีเจเพชรจ้าเนี่ยมีแล้วดีปลอมไอจีเลยถูก ต้องนะครับผมนะฮะ
รอบนี้เนี่ยเพชรจ้าบอกต้องเข้าคุกครับดีเจเพชรจ้าล่ามือดีปลอมไอจี
หลังเคยเตือนแต่ก็ยังมีมาอีกนะฮะก่อนหน้านี้ครับดีเจเพชรจ้านะครับ
ปลอมของตัวเองบนโลกโซเชียลครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากเตือนฮะ
ล่าสุดครับเหมือนว่าเพชรจ้าแล้วก็รวมถึงนะฮะเหล่า
พวกมือดีเนี่ยก็จะไม่สำนึกนะครับผมเพราะมีการปลอมขึ้นมาอีกฮะ
งานนี้เพชรจ้าเลยจัดหนักเตรียมล่าตัวพร้อมกับแคปหลักฐานโพสต์นะฮะว่า
เฟคไอจีตัวปลอมนะครับเจ้าของไอจีเตรียมตัวเข้าคุกได้เลยมึง
นี่ฮะเพชรจ้าบอกรอบนี้เอาจริงครับ
ต้องตามจับเนอะ

ใช่แล้วเมื่อวานนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีที่ทำเอาคุณไม้พี่รัฐเขายิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับจีนนี่ต้องบอกว่าส่งช่อดอกไม้นะคะ
ส่งตรงไปเนี่ยอย่างถ้าเป็นธนบัตรนี่ส่งไปที่กองถ่ายภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณเหล่าเจิ้นทุกคนมาก
วันเกิดปีนี้อวยพรบนรถตุ๊กหนึ่งร้อยคันทั่วกรุงเทพ
นี่ส่งมากันเลยทีเดียวนะ ไม่เห็นให้รู้ไป
เดี๋ยวต้องออกไปแอบส่องดูบ้างละขอบคุณนะเจิ้นน่ารักมาก

ตอนยกกลับถึงกับหลังเดาะเลยทีเดียว
หนักมากแต่สู้ครับยอมใจเลยเซอร์ไพรส์ให้ทุกปีด้วยนะคะ
ว้าว นี่เขาเรียกแม่จีนจัดช่อใหญ่มาให้เบอร์เลอร์เทอร์เลย
อยากได้แม่จีนจัดรถ แต่เป็นแต่เป็นช่อดอกไม้ธนบัตรด้วย ไป
ใหญ่เบอร์เลอร์เทอร์ด้วย โหกี่ใบละนั่นน่ะ
คุณแม่นี่ไหมล่ะลองเล่นละครวายกับพี่หนุ่มไหม

ไม่แม่เผื่อเผื่อแม่มีแม่จีนแม่เกาหลีแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่

ทุกวันคนเขาอินนะเรียกบ่อยรักเหรอ
ถ้าเป็นแบบในซีรีส์คนต้องจิกหมอนน่ารักอะ

พี่หนุ่มเรียกหนุ่มแล้วเขาบอกว่า

น่ะมันเป็นหนูไม่ต้องเล่นสักหน่อย

เรื่องหนึ่งเรื่องเอวอัศวินลิ้น
ข่าวใส่ไข่บางทีโอ้ อ่าฮะ

นี่ก็หนักเลยนี่ด้านซ้ายก็หนักอีก

นี่รถเมย์ก็เริ่มฝึกปลือเขาแล้วเหมือนกัน ตายตายตายแล้ว

เล่นสักเรื่องหนึ่งน่ะเทนเซ็นน่ะ เออ จริง

พี่หนุ่ม ปีหน้า โอ้โหมาแล้ว

โอ้โหนี่ เต็ม
แกะขนมก๊อบแก๊บอยู่ข้าง
นะตอนนี้ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บอะไรสักอย่าง

อันนี้เป็นคุกกี้อย่างนี้มาเลยเห็นไหม
กี้เอสุภาชัยเธอ

ตัวจริงมาแล้วใช่ไหมเจอมาแล้วใช่ไหม

ขาเล็กอะเออดู อ่าฮะ มุมเหมย อันนี้ไม่ใช่มุมกล้องแล้วเนาะ มุมกล้องช่วยได้ไหม
แต่งรูปเก่งชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ อืม
มือขวามือขวา มือขวา เออ อ่าฮะ โอเค ถูกต้อง สงสัย คงทนทน เออ เออ สาวที่ แสบโอ้ แสบมาก นั่นน่ะนางเอากลับมาแล้ว ใช่นาง เอากลับมาแล้ว นางก็เลยแบบว่ารูปนางก็เริ่มแบบว่าไม่ ลอยไม่หลุด ไง เพราะว่าจะต้องเอากลับมาแต่งทำไมอะยังไม่มีใครแต่งรูปคน นั้นถ่ายเก่งด้วยอ๋ อ

รอบนึงแล้วก็พี่เอก็เอากลับมาอีกรอบดูสิแต่งรูปได้ขนาด ตอนถ่ายละครก็

แล้ว แล้วเอใจดีกับฉันอีกอะ พี่เอเนี่ยนะฮะก็ เอบอกว่าอะไร ดังแฮชแท็กทุกที่คือรันเวย์ เนาะแต่ที่

จนโอเคละนางมีคอยาวเลยทำให้พี่เอเนี่ยรู้ว่าพี่เอเป็นคนที่มีคอยาวอะ จนกลายเป็นคนละคนกันเลยแหละ จริง ฉันไปถามปาล์มไงปาล์มพี่เอผอม ดูดี เออ เออดูดี
แม่นางผอมจริงว่ะ แต่คือไม่ได้ผอมแบบตัวเล็กอย่างไม่ใช่นะ ผอมลง เขาเป็นคนที่ขาเล็กอยู่
แล้วพี่เออะแบบช่วงขาตรงเนี้ยลงไปอะคือเขาเป็นคนขาเล็ก ช่วงนี้เขาตีแบต เล็กแต่เล็กขนาดนี้ไหมนั่นอีกเรื่องนึงแต่หมายถึง พี่เอออกกำลังกายด้วย อ๋อ แต่เล็กขนาดนี้เหรอ
ว่าด้วยสรีระปกติเริ่มทีแรกเล็กอยู่
พัชราภานะตัวเล็กกว่ารถเมย์นะถ้าอ้ำเล็กขนาดเนี้ย ใช่เนี่ยเห็นไหม
เห็นขาพี่เอในรูปคือมองขาตัวเองต้องเอากางเกงลงมาปิดเลย
นางเอาลูกสาวนางกลับมาแต่งรูปแล้วไงฉันบอกแล้วนาง

โอ้โหน่าให้นะน่าได้อยู่
นางสองสามแอปนะแอปแล้วแอปอีกนะ
เหมือนตัวอันที่เอาไม่อยู่นะพี่

เห็นไหมชะดงชะดานั่นน่ะ

พี่ประกาศก็มาช่วยตอนทำละคร

แต่ตีแบตแล้วผอมนะ ตีแบตไง
ตีแบตแล้วผอมนางฉันเห็นนางเต้น

เห็นพี่เอเต้นแล้วหายเครียดอะ
พี่เอเต้นอีกแต่งอีกอะไรอย่างเงี้ย

สวยกล่องแล้วเอาเก็บมาใช้ได้อีกอย่างนี้
ไปดูชีวิตหลังจากแต่งงานของคุณมิวนิถาแล้วก็มีน้องมานะคะ
เรียกว่าแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวมาสองปีแล้วค่ะ
สำหรับคู่ของคุณมิวนิถาแล้วก็คุณเซนนะคะ
ทั้งคู่ก็มีหนูน้อยมารินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจกัน
ล่าสุดคุณมิวเองเขามีการโพสต์รูปครอบครัวค่ะ
ป๊าป๊าของมารินแล้วก็สามีของมิวรักที่สุด
วันนี้เนี่ยจะถ่ายรูปมารินก็หลับดีอะ

ก็พากันมาร่วมอวยพรนะจ๊ะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

กล่องมันจะมีทั้งกาแฟใบเตยเนยรสนม
นี่ คือในหนึ่งกล่องมันจะมีหลายๆรสชาติรวมกันนะฮะ

หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเรียบร้อย แล้วพี่ยังไม่ได้กินเลยนะหมดจริงๆค่ะ

เรื่องขนมเรื่องเบเกอรี่ สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยสิบเจ็ดหรอห้าโมงสี่สิบ
ห้านาทีก่อนเคารพธงชาติไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ

ให้เยอะ